หรอ
เข้าเรื่องเลยเด้อ อะเข้าเรื่องเลยละกันเขาตอน

โอเคห้าสี่สามสองไปค่ะ ครับ เก้าสุภัสรานี่คือยังไงคะ

ไม่มีอะไรนะ ด้วยความที่แบบไปคอมเมนต์กันนู่นนี่นั่นแฟนๆก็ลุ้นจากที่แบบละครมาด้วยกัน
ความเคมีใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ท
อย่างนี้มาจะสิบปีแล้วมั้งครับใช่ไหม
มันมันบังเอิญมันบังเอิญช่วงที่แบบ มันผม

ณตอนนี้ผมว่าก็ happy ดีแล้วนะ
แต่แฟนๆว่าครั้งนี้แบบการหยอดกันไปหยอดกันมามันดูไม่ปกติกว่าครั้งก่อนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยพี่

คนก็อินไปด้วย เหรอ

ตอนนี้ผมคิดว่าคง ยัง
เพราะว่าทุกวันนี้ผมว่ามันความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็ดีมาก
ผมผมไม่รู้เหมือนกันว่า จะเสี่ยงทำไมอะไรหรือว่าแบบ

ผมแค่รู้สึกว่าเออก็ทำ
ไปถึงจุดที่คิดว่าไม่มีสเปคไปแล้ว
เพราะคิดว่ามันมีแล้วมันก็จะได้ไม่ค่อยตรงไงนึกออกป่ะ มันแบบเรา อ๋อ

มาเวลาแบบสัมภาษณ์อะไรก็จะพิมพ์มาว่า

เขาก็จะแบบถามว่าแบบเออเขาพูดแบบนี้โอเคไหม

แต่แบบอยากพูดอะไรก็พูดเถอะ

ละมันต้องออกไปเจอสื่อเจอสัมภาษณ์อย่างเงี้ย ก้าวโอเคใช่ไหมที่แบบว่าเอ้ยพี่

แล้วทุกวันนี้เราโสดหรือเปล่าก่อน

มีอะไรเกิดขึ้นที่เรารู้สึกว่า ฉันน่าจะลองดูนะ
ถ้าวันหนึ่งผีผลักก็ยอมนะพี่ใช่ปะ เรา
ผมว่าคำว่าผีผลักมันคือเหมือนแบบบางทีมันไม่รู้ตัวอยู่แล้ว
คือโอกาสบางทีมันมาโดยที่เราไม่รู้

ยังครับยังไม่มีเวลาเลยครับ
แต่ว่า วันนั้นพิมพ์มาบอกว่าพูดอย่างนี้

อย่างเก้าเองเขาบอกเขาเขาเคยตัดพ้อว่า
เขาคงไม่ใช่สเปคพี่พีทหรอกเพราะพี่พีทชอบแบบลูกลูกลูกครึ่งขายาวอย่างเงี้ย
มันก็ ก็เคยมีนะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมัน ก็ถึงบอกไปแหละว่ามีสเปคแล้วไม่ค่อย work

แก่ขึ้นก็เปลี่ยนแหละพี่ผมว่านะมันผ่านนู่นนี่มามันก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนไปในทางที่ผมว่าไม่คาดหวังดีกว่าว่าจะเจอกับอะไร
จะเป็นยังไงมากกว่า พอคาดหวังเยอะก็หน่อย
ใช่ครับก็ก็คุยปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้แบบว่าต่างจากแต่ก่อนอะไรหรอก
จะกดดันไหมถ้าแฟนแบบว่าชงหนักขึ้นทุกวัน

ไม่ผมก็แล้วแต่เลยถ้าเขา happy ก็ก็โอเค โอเคโอเค

แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าสมมติมันพัฒนาหรือว่ามีโอกาสจริงก็ก็ก็พร้อมเปิด

เขาหมดน่ารักคนเลยชอบเขาเยอะไง

ไม่รู้เขาก็หัวเราะอะไรก็ไม่รู้ เอาถ่ายรูป